สวัสดีค่ะ ชื่อเค้กนะคะ ทัชชาโกศลประภาค่ะ ปัจจุบันเป็นนักออกแบบท่าเต้นแล้วก็ครูสอนเต้นค่ะ จุดเริ่มต้นของการเต้นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่อนุบาลเลยค่ะ พ่อคุณแม่จะส่งไปเรียน
บัลเล่ก่อน เราก็เริ่มจากตรงนั้นเลย
พอเราเริ่มโตขึ้นมาหน่อยเรารู้สึกว่า
เราอยากไปทางอื่นอะเราอยากไปทางแจ๊ส

แต่เราก็ยัง keep เรียนบัลเล่ต์มาเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐาน
หรือมันเป็นความแข็งแรงที่สำคัญของนักเต้น
ในชีวิตหนึ่งของนักเต้นอะทุกคนอยากไปอเมริกา
จะพูดกันจริงๆก็คือมันพัฒนามาจากบัลเล่

มันเป็นอะไรที่เราจะไปในมุมไหนก็ได้
แล้วก็รู้สึกว่า การเต้นเนี่ยสามารถสื่อสารความรู้สึก
หรือความนึกคิดนะตอนนั้นออกมาได้
มันจะค่อนข้างต่างไปจากการเต้นสไตล์อื่น
ตรงที่ว่าการเต้นสไตล์นี้เนี่ยเอาอารมณ์หรือความรู้สึกบางอย่าง
ที่มันไม่ค่อยได้ใช้ในการเต้นสไตล์อื่นออกมาได้ง่ายขึ้น
เราสามารถสื่อสารความเหงา
เราสามารถสื่อสารความโกรธ ความกลัวออกมาได้ทุกอย่างเลย
ไม่จำเป็นว่าจะต้องสื่อสารออกมาในแบบเศร้าอย่างเดียว
เพราะว่าคนส่วนมากจะตีคุณค่าของการเต้นแนวนี้ว่าจะต้อง

ในเส้นทางของนักเต้นเราทุกคนอยากจะดีขึ้น

ไม่ใช่เอาแต่จะพัฒนาจะพัฒนาแล้วไม่ได้สนใจตัวเล็กๆของเราข้างในเลย

แล้วก็พบว่า เอ้ย มันน่าสนใจอะมัน
แล้วออกมาดูเป็นผู้หญิงในแบบที่แข็งแรง

อย่างเราก็จะยังคง keep ความเป็นผู้หญิงไว้

ก็ดึงสิ่งที่ตัวเองมีเอามาใช้
จริงๆเราอะเอาทุกอย่างที่เราทำได้มาผสมกัน

เวลาที่ you เต้นอะถ้า you เป็นผู้หญิงอะ

มันยากมากเพราะว่าคนบางคนอะเขาไม่กล้าเอาออกมา เราก็ต้องหาวิธีที่จะดึงเขาออกมา หรือว่าวิธีที่ทำให้เขามั่น
ใจ สอนให้เขารู้จักที่จะจับตัวเองได้
มั่นใจในการ touch ตัวเองต่อหน้าคนอื่น
หรือว่าสอนให้เขายืนแบบที่
เขาไม่ต้องแคร์ว่ารูปร่างเขาจะเป็นยังไง
ให้คนดูจากสิ่งข้างในที่สื่อสารออกไป

เต้นทุกอย่างที่เราเต้นณวันนี้
พอเขาสอนส้นสูงเราก็เลย สู้

ที่เราได้เจอตัวเองในแบบที่มั่นใจในตัวเอง
ที่จะแสดงออกถึงความเป็นผู้หญิงได้อย่างเต็มที่
เราเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ได้รู้สึกว่า
เรามองว่าส้นสูงเป็นตัวแทนของ
ความมั่นใจในแบบผู้หญิงที่มันจะออกมาใน way ไหนก็ได้

เป็นการนำเสนอผลงานของเขา
แล้วก็เป็นท่าเต้นของเขาที่เราช่วยขัดเกลาให้

เข้ามาสอนท่าเต้นบนส้นสูง
ใช่ก็ทำไปแล้วสองครั้ง
เราเหมือนเริ่มสอนเต้นมาในยุคที่

นำเสนอผลงานได้กว้างขวางขนาดนี้
เหมือนเราก็ต้องพิสูจน์ตัวมาด้วยตัวเองเลย

คิดว่าสิ่งที่เจอเลย

เดี๋ยวนี้เขาอยากได้อะไรที่มัน
เข้าใจง่าย ย่อยง่าย
มากกว่าอะไรที่ต้องใช้เวลากับมัน

เราเองก็สู้มาในตั้งแต่โมเมนต์
ที่มันยังไม่มีอะไรอย่างนี้มาช่วยเราด้วยซ้ำใน

เราก็ต้องรู้จักที่จะใช้ตัวช่วยเหล่านี้ให้เป็น
เราคิดว่านักเต้นไทยหรือวงการเต้นของไทยทำค่อนข้างเต็มที่

อาจจะอยู่ที่พื้นที่สื่อที่เราได้
หรือว่าความสนใจจากสาธารณชนที่เราได้

value ของศิลปะทางด้านนี้มันมากพอ
เรายัง ไม่ได้พื้นที่ได้เท่ากับศิลปิน
พี่นักเต้นหลาย ๆ คนไปเต้นอยู่ข้างหลัง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายังเรายังไม่ได้พื้นที่ตรงนั้นมากพอ
ทั้งๆที่ การฝึกซ้อมของเรา
การลงทุนของเรามันต้นทุนสูงมาก

ความเจ็บปวดหยาดเหงื่อ บาดแผลมันเยอะมากๆ

ในฐานะคุณค่าของมัน

พวกนี้แต่งตัวโป๊แล้วก็มาเต้นเดี๋ยวก็ได้เงินแล้ว
มันมันมีคุณค่ามากกว่านั้นนะ
มันมีสิ่งที่เราลงทุนสิ่งที่เราฝึกซ้อมมามากกว่านั้น อยากให้
เราคิดว่าอยากให้คนภายนอกเข้าใจเรามากกว่า
เขาเข้าใจนักเต้นว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง

ที่ผู้คนจะมายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำสิ่งเหล่านี้
เพราะมันเป็นมันเริ่มจากความรักล้วนๆที่พัฒนามาเป็นอาชีพ
โปรดติดตามตอนต่อไป